สำหรับการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงในวันพรุ่งนี้

เพราะว่าจะมีผลในการนำสามสิบเสียงนี้
ที่จะจัดขึ้นในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ซึ่งถ้าหากไม่สามารถจัดขึ้นได้
แน่นอนครับจะมีผลกระทบต่อวงการฟุตบอลไทย

ถ้าหากว่าจัดการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามคำตอบจาก

ประธานคณะกรรมการกลางการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่จะไขทุกข้อสงสัยครับ
พรุ่งนี้ นะฮะถ้ามีการเลือกตั้งแล้วมาซับซ้อนสอง สองคน
ผมก็จะให้ท่านคุยกันเองแล้วจะให้นายทะเบียนของกกทเนี่ย
เป็นคนชี้ประเด็นว่าตกลงกันได้หรือไม่
หรือไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยทุก
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย
เมื่อเมื่อวานเนี่ยว่า ผลการดำเนิน คดีทางศาลเนี่ย
อาจจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อวงการฟุตบอลไทย
ถ้าสุราชเขาถอยเนี่ยทั้งสามจังหวัดเนี่ย
พร้อมที่จะเป็นเป็นจำเลยของสังคมต่อไปไหม
แล้วผมเชื่อมั่นว่าเรื่องนี้ถ้าไม่ยุติ
บอลไทยเสียหายแน่นอน เสียหายแน่นอนนะครับ
และไม่ใช่เสียหายเฉพาะ สามสี่ สโมสรนี่นะ
เสียหายทั้งประเทศ เสียหายถึงประชาชน
เสียหายถึงเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของประเทศชาติ
อันนี้ขอให้คิดกันให้ดี
ถ้าเลื่อนเลื่อนไปก่อนก็เลือกวันที่สิบเอ็ดไม่ได้ก็จบนะ
จบข่าวแล้วก็เตรียมถูกแบน
ก็สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับในการเลือกตัวแทน สามสิบ เสียง

หนังสือรับรองออกที่ออกโดยกระทรวงพาณิชย์
พร้อมกับลงนามรับรองสำเนาถูกต้องโดยมีผู้อำนาจลงนามนะครับ
ตามที่ระบุไว้ในหนังสือรับรองและประทับตาสำคัญนะครับ

เนาสัญญาจัดตั้งและสำเนาบัตรประจำตัวผู้เสียภาษี
พร้อมกับลงนามรับรองสำเนาถูกต้องโดยผู้มีอำนาจลงนามครับ
แต่ว่าในกรณีที่ทางด้าน

ผู้มีอำนาจทำการของสโมสรองค์กร
ก็ให้นำเอกสารมาแสดงด้วยดังนี้นะครับ

สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าหนังสือเดินทาง

ที่มีภาพถ่ายและเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก
ทางราชการออกให้ของผู้มีอำนาจแต่งตั้งตัวแทน
และผู้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทน
พร้อมทั้งลงนามรับรองของผู้มีอำนาจแต่งตั้งตัวแทน
และผู้รับมอบหมายที่เป็นตัวแทนด้วยนะครับ
ทั้งนี้ครับทุกคนที่มีสิทธิ์ในการเลือกสามสิบเสียงวันพรุ่งนี้
จะต้องปฏิบัติตามประกาศของคณะกรรมการกลาง
และวิธีการเลือกตัวแทนสโมสรที่เข้าร่วมแข่งขัน
ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองซึ่งจะประกาศให้ทราบต่อไปก่อนวันเลือกตั้งครับ